ญจนบุรีค่ะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของความรุนแรงแต่เป็นเรื่องของโจรขโมย
คือปกติมันเคยมีข่าวอยู่แล้วแหละไอ้พวกตะแกรงพวกอะไรที่เป็นเหล็ก
เหมือนตะแกงท่อระบายน้ำอะใช่ค่ะก็จะมีคนขโมยเนอะ
เอาไปขายได้ ร้านรับซื้อของเก่าอะไรแบบ อ่า แต่ที่เนี่ย
พี่ปอคะหายไปร้อยกว่าชิ้นนะคะ ไอ้ตะแกรงเนี่ยค่ะ อะไรคะ
เหรอคือขโมยไปได้ยังไงแล้วมีกล้องวงจรปิดจับภาพนี้
มาแล้วมาแล้วนี่ผู้ ก่อเหตุสองคนค่ะวัยรุ่น ไล่ ยกกันเลย อืม
ขับรถกระบะคันนี้มาเลยค่ะเป็นกระบะอีซูซูดีแม็กสีขาว
ตระเวนก่อเหตุเลยแล้วจุดเนี้ยที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
เป็นถนนสายสามสองสามเส้นทางระหว่างอำเภอท่าม่วง
ไปยังอำเภอท่ามะกานะคะที่กาญจนบุรีเห็นพฤติกรรมของวัยรุ่นสองคนนี้ค่ะ
เขาจะขับรถแบบนี้ไปตะเวนก่อเหตุขโมยฝาตระแกงเหล็กท่อระบายน้ำ
ริมถนนค่ะจะจอดรถเอาไว้แล้วก็ลงมายกฝาท่อระบายน้ำ
ขึ้นท้ายรถที่ตัวเองขับมาหลบหนีไปค่ะ ทีนี้ภาพวงจรปิดเนี้ย
เจ้าหน้าที่ของแขวงทางหลวงนะคะกาญจนบุรี
เขาเอาไปแจ้งความกับตำรวจสพท่าม่วงและสพท่ามะกาแล้ว
ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวสองโจรแสบรายนี้ค่ะ
ที่ขโมยฝาตะแกงเหล็กท่อระบายน้ำโอ้โหคือขโมยข้ามอำเภอค่ะ
ไล่ไปเลยไล่ไปเลยอย่างนี้ ใช่บอกให้เขาขโมยตั้งแต่พื้นที่อำเภอท่าม่วง
ค่ะ ไปที่พื้นที่ตำบลท่าไม้อำเภอท่ามะกา
รู้ไหมระยะทางคุณผู้ชมคะกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
ที่ขโมยไปทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
พบว่ามีฝาท่อระบายน้ำเนี่ยถูกขโมยไปนะคะ
กว่าหนึ่งร้อยสามสิบชิ้นอุ้ยเอาไปได้ยังไง
และทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยแล้วดูดินี่นี่นี่
เบอร์เลอร์เลยนะ ค่ะ พอเอาฝาออกปุ๊บ
มันก็จะกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ แล้วเวลามีรถขับผ่านมาหรือรถจักรยานยนต์ อ่า
เกิดขึ้นเพราะโดนขโมยฝาท่อออกไปเนี่ยเขาขับรถมาเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้แล้วปรากฏว่าตกไงตกลงไปหรือว่าเฉียวหรืออะไรก็ตาม
แล้วรถมันล้มโอ้โหเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่เองพยายามจะเอากรวยแล้วก็เอาแบรีเออร์มาติดตั้งเอาไว้เพื่อบอกเอาไว้อะค่ะ
แต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้โดยเฉพาะช่วงกลางคืน
เพราะมันไม่มีสัญญาณไฟก็อยากจะให้ผู้ขับขี่นะคะ
ที่ต้องใช้ถนนเส้นนี้ทั้งหมดเนี่ยระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นอ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็น่าจะต้องมาทำการซ่อมแซม
แต่อย่างหนึ่งเลยคือจับโจรให้ได้ด้วย
นี่มันคือขโมยทรัพย์สินทางราชการเลยนะของ สาธารณะนะคะ ใช่ค่ะ